สังเกตเลยนะคะว่าบริเวณสีฟ้าสีเขียวสีเหลือง
ปกคลุมแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศไทยยกเว้นภาคเหนือจะมีประปรายนะคะ
หนักหน่อยนะคะก็แถบภาคอีสานภาคกลางภาคใต้

เหนือตอนนี้ฝนฟ้าขนองลดลงจากเมื่อวานนะคะ
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
จังหวัดภาคเหนือตอนบนตอนกลางตอนล่างต้องเฝ้าระวังนะคะ
ส่วนภาคอีสานวันนี้มีฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส
หนองบัวลำพูสกลนครบุรีรำแล้วก็จังหวัดแถบอีสานตอนล่าง
ก็ระวังเรื่องฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกด้วย
ภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นกันนะคะ
แถบจังหวัดสระบุรีรบบุรีนครสวรรค์สุพรรณบุรีกาญจนบุรี
อุณหภูมิเฉลี่ยสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส
ส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสระวังคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีฝนฟ้าขนองกระจายทั่วกัน
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรเช่นกัน
แตกต่างจากฝั่งอันดามันนะคะที่จะมีคลื่นสูงมากหน่อย
แล้วก็มีฝนตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
เฝ้าระวังเรื่องของคลื่นลมชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ส่วนกรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ

เพราะวันนี้เนี่ยโอกาสที่ฝนจะลดลงแต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักอยู่บ้าง
เดี๋ยวลากันไปก่อนคุณผู้ชมต้องไปขึ้นรถแล้วจะได้ไปทำงานให้ทันนะคะสวัสดีค่ะ
ละงิด โทษทีนะที่พี่มาช้า อภัยเถอะนะก็เพราะว่ารถมันติด เต่ายังไวกว่า